ก่อนเกมมีฝนตกลงมาอย่างหนักค่ะทำให้เกมการแข่งขันต้องเลื่อนออกไปนะคะ
แล้วก็กว่าจะได้แข่งก็เริ่มในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสิบห้านาที ครึ่งแรกนาทีที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ เป็นสุรชาติสารพิมพ์มีโอกาสได้ยิงเน้นๆ แต่บอลก็หลุดเสาสองออกไปนะคะ
ทำให้ครึ่งแรกยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศู
แต่สุดท้ายก็มาเข้าทางแล้วก็ตามซ้ำดาบสองเข้าไปสิงห์เชียงรายนำหนึ่งศูนย์

ก่อนที่เจโบรทอยจะมาตามตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งนาทีที่ห้าสิบค่ะ

แต่ว่าเมซี่เจชนาทิพย์สงกระสินก็มาตามตีเสมอนาทีที่ เจ็ดสิบหก ค่ะ
จบเกมนะคะก็เสมอกันไปสองประตูต่อสองค่ะ